แต่จากเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ทำให้ในสื่อโซเทียลหรือว่าในโลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะ
หลังจากพลเอกประวิทย์ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
จะเอาผิดอย่างถึงที่สุดเอาผิดขั้นเด็ดขาด

เอาผิดให้แน่นะอย่าปกป้องนะ
เอาผิดให้หนักนะกระแสมาแบบนี้เยอะ
เราไปดูกระแสในโลกโซเทียลพูดถึงกรณีนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพ
ซึ่งเป็นภาพสภาพร่างกายของพลทหารหลังโดนซ้อมจนเสียชีวิต
มีการนำรายชื่อนำประวัติของครูฝึกมาเปิดเผย
แล้วก็มีการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากญาติได้เปิดเผยว่าพลทหารไม่ได้ถูกลงโทษจากการเสพยาเสพติดตามที่กองทัพให้ข่าว
แต่สาเหตุที่ถูกลงโทษเพราะไปทวงเงินกับนายสิบนายหนึ่งเกิดการทะเลาะกัน
ก็เลยถูกครูฝึกซ้อมจนเสียชีวิต
ทหารไทยด้วยกันทำกันถึงขนาดนี้มันน่าเสียใจ
เลวร้ายกว่าสิ่งใดที่จะทำใจยอมรับได้
ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับลูกหลานของพวกคุณ คุณจะรู้สึกยังไง
ซึ่งก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
บางรายก็ร้องขอให้นำตัวคนผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด
นอกจากนี้นะคะมีพลทหารรายหนึ่งเขาออกมาโพสต์เป็นข้อความเชิงตัดพ้อ
ข้อความนี้ระบุว่า รับใช้ชาติ สิ่งที่ได้ตอบแทนคือความตาย
ไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้อีก แค่คำว่าทหารเกณฑ์ก็ถือว่าหนักแล้ว
ช่วยให้เกียรติเราเหมือนที่เราให้เกียรติคุณด้วย พร้อมกับลงท้ายว่า
หลับให้สบาย กรรมใดใครก่อกรรมนั้นจะลงโทษเขาเองค่ะ